แม่เท่าวัยเจ็ดสิบห้าที่ร้อยเอ็ด
คือตอนเช้าเนี่ยแกก็ออกมาดูที่นา

ทีนี้มือเลอะเท้าเลอะก็จะไปล้างน้ำเอ่อล้างเท้าล้างมือที่สระน้ำ เออ
แต่ฝนเพิ่งตกฮะ ลื่น อ๋อ ลื่น

เนี่ยตรงเนี้ย แต่ว่ามันก็ชันพอสมควรเหมือนกันนะ ใช่ คือขุดบ่อแบบ
เหมือนรถไอ้ไอ้มือรถแมคโครตักอะ ตักอะ ครับ

เลยอะเห็นป่ะมันตัดเลยอะใช่ คือลักษณะถ้าลงไปก็คือ

ค่ะ โอ้โ ห แล้วคิดดูอายุเจ็ดสิบห้าจะช่ วยเหลือตัวเองยัง ไงอะคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหนี่ตำรวจสพอาจสามารถครับรับแจ้งเหตุปุ๊บก็ไปเลยฮะ
ตรงนี้เป็นสระน้ำขุดลอกใหม่กลางทุ่งนาเลยนะ

กว้าง สิบสอง เมตร ยาว สามสิบ เมตรครับ

แล้วก็มีร่องรอยลื่นถลายด้วย

พบร่างของคุณอนงคมจิตอายุเจ็ดสิบห้าปีเนี่ย

จมอยู่ไม่ไกลจากฝั่งเลยนะ
ญาติผู้ตายที่รออยู่บนฝั่งก็ร้องไห้เลยครับ

แม่อนงเนี่ยแกก็ออกมาจากบ้าน
มาดูแลที่นาของตนเองจะเตรียมทำการเพาะปลูก
คาดว่าตอนมาดูที่หนามือแม่อนงแกก็เลอะ

แต่สภาพสระน้ำเนี่ยมันลื่นนะ
ฝนเพิ่งตกเลยก็เลยลื่นถลายตกสระน้ำไป
จากการชันสูตรไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายครับ
และที่เกิดเหตุก็ไม่ได้มีร่องรอยการต่อสู้อะไร
ส่วนญาติผู้ตายไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตครับ
ก็เลยมอบร่างให้กลับไปบำเพ็ญกุศลต่อไปครับ